ได้ปิดโครงการฝึกอบรมหน่วยปฏิบัติการพิเศษครับ
ที่มีการแข่งขันขึ้นจำนวนเวลาคือ สาม วันนะครับ

โดยการแข่งขันในครั้งนี้
รางวัลชนะเลิศนั้นตกเป็นของหน่วยปราบภัยรีอริสัตรูภาย

ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษระดับกองบัญชาการและหน่วยร่วมปฏิบัติ
สาธิตการปฏิบัติทางยุทธวิธีการคลี่คลายสถานการณ์
ชิงตัวบุคคลสำคัญ และการรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญ
ในพิธีปิดโครงการฝึกอบรมเตรียมความพร้อมหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
จากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค หนึ่งถึงเก้า และศูนย์ปฏิบัติการตำรวจชายแดนภาคใต้
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ซึ่งมีการฝึกอบรมที่ค่ายนเรศวรจังหวัดเพชรบุรี
ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมาครับ
โดยพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ประธานในพิธี ได้เป็นประธานในการกล่าว
แล้วก็การเปิดกิจกรรมที่ลานฝึกศรียานนท์โรงเรียนในร้อยตำรวจ
อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
สำหรับการสาธิตการคลี่คลายสถานการณ์ครั้งนี้

ประกอบไปด้วยหน่วยอรินทราช สองหก จากกองบัญชาการตำรวจนครบาล
หน่วยนเรสวน สองหกหนึ่ง จากกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน
สยบริปูสถานจากกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
โดยสยบภัยรีจากกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
และหน่วยแบล็คไทเกอร์จากกองบัญชาการตำรวจสันติบาล
ตลอดจนหน่วยสนับสนุนเช่นหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด
สุนัขตำรวจหน่วยกู้ภัยซึ่งการสาธิตดังกล่าว
ถือหลักปฏิบัติสากลในการเข้าคลี่คลายสถานการณ์
โดยพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรตินั้นได้มอบรางวัลให้แก่หน่วยปฏิบัติการพิเศษ
ปราบภัยรีอริสัตรูภายกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคที่หนึ่ง
ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศคะแนนรวม หก ฐานประจำปี สองพันห้า